คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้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
และในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับนักเล่าเรื่องผีชื่อดังทางโซเชียล
คุณบอยฉีดปลวกครับสวัสดีครับคุณบอย สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
อ่าบอยฉีดปลวกนี่ไม่ใช่เป็นฉายาแบบว่าเล่นๆนะเป็นฉายาที่มาจากอาชีพการงาน ของเราอาชีพ

ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่า
เจ้าบ้านครับก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปรับงานที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
เป็นหมู่บ้านบ้านเดี่ยว สองชั้น เป็นบ้านเดี่ยวที่พอมีพื้นที่ในการเดินซอก อืมครับ
หรือมีกิจกรรมอะไรเล็กน้อยภายในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เข้าไปแล้วก็ไปติดต่อนะครับ
นาทีแรกที่เราเข้าไปเนี่ยสังเกตตรงบริเวณรอบบ้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ติดกันซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังเนี่ยเป็นบ้านลางเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ปกติ
แต่บ้านที่อยู่รอบไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ข้างหลังบ้านที่อยู่ข้าง

ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าปกติเวลาเราไปทำอย่างนี้

วันแรกที่เข้าไปเนี่ยก็ไปเจอแม่บ้าน
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นญาติกับเจ้าของบ้าน
เป็นผู้หญิงแล้วพาเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบเดินสำรวจภายในบ้านว่ามีตรงไหนบ้างอะไรยังไง
ให้เราช่วยแบบดูว่าเราควรจะต้องทำงานตรงไหน
เพื่อให้แบบเน้นเป็นจุดคือเราทำเป็นอาชีพอยู่แล้วเราก็จะรู้ว่า
เราควรจะต้องเล็งตรงไหนทำตรงไหน

ทีนี้ผมอธิบายก่อนว่าระบบงานของผมเนี่ยในการหลังจากที่ตกลงทำสัญญากันแล้วนะครับ ครับ
ผมจะเข้าไปดูแลบ้านสามครั้งแรกติดกัน
หลังจากนั้นจะทิ้งระยะของน้ำยาเดือนหนึ่ง
แล้วก็ค่อยเข้าไปอีกทีหนึ่งคือเดือนต่อเดือน

แล้วก็ทำสัญญากันแล้วก็ตกลงกันว่าวันรุ่งขึ้น สะดวกเวลาไหนครับพี่
เดี๋ยวผมกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยจะเข้าไปทำงานด้วยกัน
ทางญาติเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอางี้ละกันประมาณหกโมงเย็น

ปกติเราทำดึกมากกว่านั้นอยู่แล้ว
ก็พอวันรุ่งขึ้นในการเริ่มงานกำจัดปลวกของเราเนี่ยครับอ่า
ผมเดินเข้าไปแล้วก็จะมีแม่บ้านเดินออกมาจากตัวบ้านแล้วเปิดประตูรั้วให้
พอเข้าไปเสร็จก็เดินตามแม่บ้าน
แม่บ้านก็หยุดชะงักแล้วก็บอกเข้าไปก่อนได้เดี๋ยวเขาจะไปปิดประตูรั้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่ที่ผมหันไปแล้วผมสังเกตเห็นมีผู้ชายคนหนึ่ง

เป็นผู้ชายหัวเกลียนนะครับใส่เสื้อสีขาวแขนสั้น
เดินเข้ามาตามติดกับแม่บ้านเลย
ซึ่งทิ้งระยะห่างสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
แต่เราไม่ได้สังเกตว่าคนนี้คือใครอะไรยังไง

มันช่วงเย็นแล้วด้วยเราก็ไม่ได้จะไปถามเขาว่า

เพื่อให้แม่บ้านเนี่ยเขาเปิดประตูให้นะครับ

มันจะเป็นบ้านที่แบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ

ฉะนั้นข้างบ้านเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นล็อกเล็ก
ซอยเข้าไปเพื่อเข้าไปอยู่ในหลัง บริเวณบ้าน

เขาคิดว่าอ๋อสงสัยเขาจะไปหลังบ้าน

โดยปกติแล้วเวลาเราไปทำงานแบบนี้
มันจะต้องมีการแนะนำจากเจ้าของบ้านก่อนหรือเปล่าถูกต้องครับ

ในบ้านก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มไปหมดนะครับ

พอเดินขึ้นไปขึ้นบันไดเสร็จนะครับ

ซึ่งมันประตูห้องติดกับบันไดทางลง

แล้วมองลอดออกมาตรงรอบประตู

อ้าวเฮ้ยมีคนอยู่นี่ว่ะ

เหมือนค่อยปิดเบาแต่ไม่ได้ปิดดังปั้งนะ

ก็ไปทำงานของผมมาเรียบร้อยเสร็จ

เขาอาจจะอยู่ในธุระส่วนตัวหรืออะไรสักอย่าง

ทุกครั้งนะครับตั้งแต่วันแรก

ความรู้สึกของการมาบ้านหลังนี้

ก็มืออาชีพเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ

ไอ้ประตูห้องที่มันอยู่ตรงชั้นสอง

แต่คราวนี้คือไม่มีผู้ชายคนนั้นนั่ง

ประตูปิดดังแกรกและสั่นดังก๊อกล็อก

ครั้งหน้าผมขอเข้าไปฉีดในห้องได้ไหมครับ

ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นใครสักคนที่อยู่
แม่บ้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร

จริงเราควรจะต้องถึงประมาณหกโมงหกโมงครึ่ง

เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของที่หน้าหมู่บ้าน

แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเขากางร่มแล้วนั่งมอไซค์ไป

ในหน้านาทีแรกที่เข้าไปเนี่ยคือไฟมันดับ
คือปกติงานที่เราทำเนี่ยเราจะถือ

เพราะว่าเราต้องทำงานในที่มืดอยู่แล้วนะครับ
สถานที่ต่างนานาก็จะปิดไฟแต่ที่นี่มันเป็นบ้านคน

พี่มันเงียบมากแล้วผมไม่รู้จะบรรยายยังไง
พอเปิดประตูออกไปทุกอย่างมันมืด
มันมืดไปหมดเพื่อนเปิดไฟฉาย
ผมก็เปิดไฟฉายแล้วส่องเข้าไปภายในบ้าน
แล้วเดินหาเดินมาเพราะว่าของเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่เรา
เราไม่ได้คุ้นชินกับการมาที่นี่บ่อย
ฉะนั้นอาจจะเดินชนเดินอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อนผมฉายไฟไปข้างหลัง

มันจะมีหน้าต่างหน้าต่างแล้วก็ประตู

หัวกินเกรนอยู่ตรงข้างนอกอะพี่เป็นเงา

เป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงบันไดพี่

เอ้าแล้วแม่บ้านมันอยู่คนเดียวเหรอ

เพราะว่าคนที่หัวเกียรเนี่ยเราเคยเห็นแล้ว

จังหวะที่เดินขึ้นไปคือปกติบันไดมา
พอเดินไปมันจะมีชานพักบันไดก่อน

เราเดินมาจนถึงชานพักบันไดเนี่ย

แกลก แล้วล็อกกรึก
พอล็อกเสร็จผมกับเพื่อนเนี่ยยืนอยู่ตรงชานพักบันได

เราทำด้วยความไม่รู้ด้วยว่าอะไรวะ

ไหนก็มาแล้วทำเถอะทำเถอะทำให้เสร็จทำให้เสร็จ

เข้าไปทำทีละห้องยกเว้นห้องนี้
แล้วรีบฉีดทุกอย่างให้เสร็จ

เพื่ออยากจะรู้ว่าผู้ชายหัวเกียรนั้นเขาคือใคร
พี่ไม่มีใครเลย
หมายถึงว่าทั้งตัวในบ้านเอง
และหลังบ้านเมื่อเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ย

ไม่มีใครอยู่แล้วฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อย

จะรอแม่บ้านจังหวะนรกมากว่าใน

บอกว่าพี่เนี่ยไอ้ห้องนั้นอะ

บอกใครไม่มีไม่มีห้องนั้นไม่มีใครนะ

ผมเห็นคนเดินขึ้นไปเป็นโจรหรือเปล่า

เนี่ยแล้วผมมาบอกบอกว่าพี่บอกพี่บอกให้
บอกเจ้าของบ้านบอกว่าให้เปิดห้องนั้น
ให้เจ้าของห้องมาเปิดห้องนั้นอะไรอย่างนี้

เอากุญแจมา พี่เอากุญแจแล้ว
เอากุญแจมาแล้ว หาอะไรนะพี่ ไปไป

ก็ผมเฮโลเข้าไปสามคน
ไปที่ห้องนั้นแม่บ้านเอากุญแจเสียบเข้าไป

มันล็อกจากข้างในเหรอ มันล็อกจากข้างในพี่

เอากุญแจมาเปิดเพื่อเปิดปลดล็อก

และครั้งที่สามคือก่อนแม่บ้านจะเอากุญแจมาให้เนี่ย ใช่

เพื่อปลดล็อกตกลงห้องนี้
มันถูกล็อกมาตั้งแต่ต้นแล้ว

คือห้องนอนใครสักคนนี่แหละแล้วก็จะมีของ

รูปโปสเตอร์ดารารูปโปสเตอร์นักร้อง
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเข้าใจว่าน่าเป็นเด็กผู้ชาย

ไม่มีคนแล้วของเนี่ยยังระกุก
ละเกะละกะอะไรอย่างนี้นิดหน่อย

พูดไม่ออกและยังไม่กล้าเล่าให้ฟัง

ออกมาจนถึงหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้าน
พอแม่บ้านออกมาเสร็จแม่บ้านปิดประตูแล้วล็อกเลย

ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมานั่งคุยกัน

เหมือนใครสักคนน่าจะเป็นเด็กผู้ชาย
นั่งอยู่ตรงประตูแล้วมองลอดออกมา

อย่าไปบอกใครนะเออเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้ว

แล้วพี่จะกลับไปบ้านเพื่อไปหางานทำ
ที่ต่างจังหวัด ผมมองว่าพี่เกิดอะไรขึ้นทำไม อะ

แมลงจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย

เหมือนแบบแม่บ้านแบบ ชั่งใจอยู่พักนึงอะ

บ้านหลังนี้ห้องนั้นเคยเป็นห้องของลูกเจ้าของบ้าน
เหมือนเขาจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
แต่ยังแบบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ

เหมือนเขาทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะครับ
แล้วผมเข้าใจว่าที่พี่เขาพยายามจะสื่อให้ฟังว่า
น้องคนนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ด้วย

ผมว่าผูกคอตายยังไงอ่าประตูที่

บาร์ที่บอกว่าใส่สำหรับเป็นผ้าม่านในการรูด
คือถ้าเกิดเปิดประตูมาอาจจะติดผ้าม่านไว้เพื่อกันอะไรอย่างนี้

คือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเกือบวันหนึ่งเต็ม
ซึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรกันเท่าไหร่นะครับ

พอขึ้นไปชั้นสองปรากฏเราไปเจอน้องคนนี้ผูกคอตายแล้ว
สภาพที่เราเห็นเลยพี่แบบนั้นเลย
คือนั่งข้างประตูที่มันแง้มออกมา
แล้วมันมีหลอดเหมือนสายตามองเข้ามาอย่างเงี้ย
แต่ที่ในสภาพความเป็นจริงคือเปิดประตูมาคือเขาแขวนคอตายแล้ว

พี่ผู้ชายคนนั้นคือใครอ๋อ

ตายแล้วน้องเห็นผีสองตนเลยนะ

ไปยิงตัวเองตายอยู่ตรงห้องครัว

ที่บ้านที่เขาที่เขาเช่าอยู่อีกหลังหนึ่ง

เออเขารู้ว่ามีคนตายในบ้าน

เรื่องที่บอยเล่ามาครับ
ตลอดระยะเวลาสามวัน

เพราะฉะนั้นก็เป็นตอนที่คุณบอยเห็นว่าอ๋อ

คิดว่าให้ไปบอกกับเจ้าของบ้าน

จะฉีดปลวกแล้วจะขายบ้านหลังนี้

คือเหมือนเขาก็ดูแลพวกแมลงอะไรอย่างนี้

ผมว่าข้อหนึ่งที่บ้านหลังนี้ขายยากนะ

โลเคชั่นมันไม่ได้ไง

คือเราก็ไม่รู้ว่าบ้านล้างเพราะอะไร

นับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่

ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ที่มีการพบเจอกันเลยคือ
เซลแมนที่ต้องไปตามต่างจังหวัด
สองคือหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล

เออมูลนิธิอะไรพวกนี้

อาชีพนี้ต้องทำงานยามวิการ

แล้วก็เป็นสถานที่บางที่ที่แบบ
มันอาจจะเป็นตึกที่มันดูอึดอัดอึดอัดหน่อยอะไรพวกนี้นะ

ทุกเดือนที่คุณบอยต้องกลับไปเช็คงาน

ก็อยู่ที่ว่าทั้งสองดวงวิญญาณนั้น

หรืออาจจะไปแล้ว

มันถูกลิขิตว่าเราจะต้องมีชีวิตไง

เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ช่วงตรงนั้นหรือเปล่า

แต่ทีนี้คือตอนที่น้องเขาทำเนี่ย

คือมันอยู่ผมว่าบาปกรรมไม่มีการกำหนดหรอกว่าสติดีหรือว่าไม่ดี
ถูกไหมฮะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต

ผลกรรมมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนคนนั้น

เอาละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องบอกว่า

ลุ้นตามเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาจะไปเจออะไรกับเหตุการณ์ที่
เขาไปทำงานณเวลานั้น
เรามาฟังวันนี้มันอาจจะฟังดูสนุกมันอาจจะมีขำมีอะไรบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศจริงนะวันนั้นมันไม่ขำอย่างแน่นอน
ขำไม่ขำเลย เออนะฮะ

ฝากไว้ด้วยกับสถานีผีดุทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย

ก็เจอกับพวกเราได้พร้อมทั้งแขกที่จะมาร่วมสร้างประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญครับ
วันนี้เราสองคนหมดเวลาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ